คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ไปดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายเนี่ยนะคะ
ใช้คำว่ากราดยิงถล่มยิงก็ไม่ผิดค่ะ
ใช้อาวุธสงครามไปถล่มยิงเจ้าของอู่ซ่อมรถ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ลูกศรสีแดงคนร้ายคนแรกมาก่อนนี่
แล้วสักพักหนึ่งลูกน้องของเจ้าของอู่ลงมาจากรถ
มาเปิดประตูเนี่ยจังหวะนี้ค่ะถล่มยิงเลยนะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งก็ตามมาแล้วใช้ปืนคนที่สองเนี่ยใช้ปืนพกสั้นเนี่ยไป

คือลักษณะพฤติกรรมพฤติการของคนร้ายทั้งสองคน

ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมเรื่องของความคืบหน้าเราก็ต้องตามกันต่อ

พลตำรวจตรีโชธชัยชมพูรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ก็เดินทางไปติดตามความคืบหน้าด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ
ใช้เวลาในการประชุมนานสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
หลังจากที่ประชุมเสร็จสิ้นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ก็บอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนพอที่จะทราบเบาะแสของคนร้ายแล้วนะคะ
ว่าเป็นใครแล้วก็ปมประเด็นการสังหารเรื่องอะไร
ตอนนี้สองเรื่องหลักที่ยังคงไม่ตัดทิ้ง
เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวสองเรื่องของชู้สาว
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถฟันทงได้ว่าสาเหตุการสังหารเกิดมาจากอะไรกันแน่
แต่เอาล่ะสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือได้สั่งการให้แต่งตั้งชุดเฉพาะกิจ
ฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนลงพื้นที่ไปหาเบาะแส
ติดตามไล่ล่ากลุ่มมือปืนคนที่ก่อเหตุ
ตอนนี้รายละเอียดทั้งหมดตำรวจบอกว่าของจริงยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เกรงว่าเดี๋ยวจะเสียรูปคดีค่ะ
ทีนี้แนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะคะจริงแล้ว
ถามว่าผู้ตายรู้ตัวก่อนไหมว่าตัวเองถูกปองร้าย

ผู้ตายก็รู้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ตายทำได้ก่อนหน้านี้คือ
เวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางบ่อย
ไม่ใช้เส้นทางกลับและไปเส้นทางเดิมนี่คือผู้ตายนะครับคุณผู้ชม
แล้วก่อนจะเข้าบ้านก่อนที่จะเกิดเหตุ
ผู้ตายก็วนรถกลับมาดูแล้วนะ
ดูจนกระทั่งแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ไม่ได้มุ่งหน้าตรงกลับบ้านแต่ขับวนไปก่อนอ้อมไปก่อน
ค่ะมาสำรวจตรวจสอบเอาให้แน่ใจก่อน
สุดท้ายเนี่ยคิดว่าแน่ใจแล้วก็เลยขับรถพุ่งตรงไปที่อู่
แล้วให้ลูกน้องลงไปเปิดรถคุณเห็นไหม
ลูกศรสีเขียว ใช่ เนี่ย สุดท้ายค่ะ อันนี้เขาลงมาจะเปิดรั้วนะ
คนร้ายก็ก่อเหตุกราดยิงแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนายสัมพันธนาวุฒิญาติของผู้ตาย
บอกว่าผู้ตายจริงเป็นคนดีนะ
เป็นคนเอาใจใส่ลูกน้องเวลามีปัญหาก็มักจะยื่นมือ
มาให้การช่วยเหลือตอนนี้คนในครอบครัวเนี่ย
เสียใจมากแล้วก็อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกัน
คนในครอบครัวยากที่จะทำใจ
แล้วก็มีรายงานล่าสุดนะคะ

อีกคนหนึ่งเป็นลูกน้องของผู้เสียชีวิต

ภรรยาของผู้เสียชีวิตเองตอนนี้
อาการนะคะพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ลูกจ้างเนี่ยยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ